พาไปดูเรื่องที่คนที่เชื่อเขาก็เชื่อ
คนไม่เชื่อเขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันค่ะ

แต่เจ้าของบ้านหลังนี้เขาเชื่อสุดใจเลยค่ะ
เป็นบ้านที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม

คุณดูไฟโหมหนักขนาดนี้
คือเจ้าของบ้านคือมองด้วยความแบบ
อะไรอาวรแล้วเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเหลือแน่นอนนะคะ
ไฟลามรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากนะคะ
นายชัยยศจงสมัยคือเจ้าของบ้านวัยหกสิบห้าปี
โอ้โหยืนดูแบบน้ำตาตกในเลยอะค่ะ
ก็ต้องรอดูเจ้าหน้าที่ช่วยกันดับเพลิงที่โหมกระหน่ำ

แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านก็ดีชาวบ้านก็ดี
หลังจากไฟมอดหมดแล้วพอไปคุยไปเขียดูบริเวณหิ้งพระ

เหรียญหลวงพ่อแป๊ะหรือว่าพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
เกจิชื่อดังเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
หลายองค์ที่เขาเช่าบูชา
คุณไฟไหม้หนักขนาดนั้นเหรียญไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
เขาบอกว่ามีแค่คราบเขม่าวสีดำจากเขม่าวควันไฟ
พอเอามาล้างแล้วก็สะอาดใสเหมือนเดิม
นายชายกเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขารู้สึกเหมือนมันมีลางบอกเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ถูกเฉียวล้มลงแล้วนะคะ
แล้วก็ทำให้ไหล่เขาเนี่ยหลุดก็ชวนภรรยากับหลานชายวัยสี่ขวบไปด้วยนะ

แต่ไม่รู้ยังไงอะไปไปกันทั้งบ้านนี่แหละ
ชวนออกไปทั้งบ้านเลยก็เลยไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
ถ้าวันนั้นไม่ไปหาหมอแล้วไม่ชวนกันออกไปทางบ้าน

แล้วก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกหาหมอเสร็จปุ๊บกลับมา

ลมจับเลยอะบ้านไฟไหม้วอดทั้งหลัง
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่เขาโชว์เหรียญจากคอเนี่ยนะคะ
เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นรวยทันใจห้อยคอเอาไว้
ก็ยกมือท่วมหัวเลยบอกว่าที่รอดมาได้ครั้งนี้เนี่ย
ก็คงเพราะว่าเป็นหลวงพ่อแป๊ะนี่แหละที่คุ้มครองเขา
ช่วยอยู่ บอกว่าบ้านไฟไหม้ก็เข้ามาดูก็หมด ไม่มีอะไรเหลือเลย เราเชื่อว่ามีอะไรคุ้มครอง ใช่ก็มี ก็มีเหรียญอาจารย์แป๊ะที่หลายเหรียญที่ไม่ไหม้ไฟอันนี้สมเด็จไม่ไหม้ไฟแล้วนี่ของ อันนี้ไม่ไหม้ไฟเลย เนี่ยสมบูรณ์สุด อันนี้อันนี้สมเด็จวัดสว่าง อันนี้เสือเพชรกับก็ของวัดสว่างอารมณ์ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นเรซินมันต้องละลาย วัดสว่างไม่เป็นไรเลย ดำๆต้องละลาย
ทีนี้ลูกชายนายชายศก็คือนายนรง
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยนับถือหลวงพ่อแป๊ะมาก

วันเกิดเหตุเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วกัน
ว่าสาเหตุที่เกิดไฟไหม้มันเกิดจากอะไร
ส่วนพระเครื่องเหรียญต่างก็เอามาล้างทำความสะอาด
แล้วเอาไปให้หลวงพ่อแป๊ะพรมน้ำมนต์นำมาบูชาห้อยคอกัน
คือบ้านนี้เนี่ยเขานับถือแล้วก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์
รูปหล่อเสือเพชรเขาบอกว่ามีตอกเลขเอาไว้ด้วย

บอกได้บอกได้สิเป็นเลขของ
เป็นเลขที่ตอกเอาไว้รูปหล่อเสือเพชรนะคะ
เลขแปดแปดห้ากับแปดห้าสองเขาตอกเอาไว้ตรงนั้น
นะคะชาวบ้านเขาก็เลยว่าเอ้านี่แหละงวดนี้ฉันได้เลขแล้ว
ล่าสุดวันนี้หลวงพ่อแป๊ะพร้อมด้วยฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็นี่ค่ะ
เยี่ยมบ้านหลังนี้ด้วยบ้านของนายชายศ
ก็เอาสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค
แล้วก็เงินสดจำนวนนึงมามอบให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวนายชัยยศ
เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดกับเรื่องของของขลังมันคือเรื่องความทุกข์

ใช่หมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ

เยอะเลยข่าวแรกเลขก็มาแล้ว